สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ แม่

คุณผู้ชมครับเคยเห็นการนำสัตว์ใหญ่ๆขึ้นรถไหมครับ
เมืองนอกนะครับเขาทำอย่างไร
ต้องไปติดตามชมได้เลยครับ
เจ้าลามาตัวนี้ครับยืนอยู่ข้างรถ
เตรียมตัวจะขึ้นแม่ดูแล้วช่างคุ้นเคยกับรถคันนี้เป็นอย่างดี
ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ยังไงนี่ครับ
รถก็เล็กเมื่อปิดประตูแล้วรถวิ่งได้สบายแล้วครับ
รามะก็อยู่ในรถนั่นแหละครับ
เห็นแล้วหัวใจจะวายว่าคุณลูกกับคุณพ่อ
ลูกไปยอมพ่อลูกตบลูกตบพ่อรับ
ลูกตบพอรับ ลูกตบพอรับ ลูกตบพอรับ
ยังยังยังไม่ลงดุเดือดจริงๆครับ

เป็นการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือหรือเปล่าครับ

ดูอาการสิครับหลับปุ๋ย
แต่หางไม่ยอมนิ่งเอ๊ะหรือว่า
กำลังใช้กำลังภายในในการต่อสู้บางอย่างอยู่
สงสัยว่าจะอิ่มมากไปแน่นอน
นี่คือนวัตกรรมใหม่ที่ไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหน
พิคนิคท่องเที่ยวเพียงแค่มีมอเตอร์ไซคันเดียว

ถ้อยเสียนั่นแหละครับก็สามารถย่างเนื้อได้แล้ว

เฮ้อถ้าเป็นแบบนี้นะ
ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เด็ดๆแบบนี้แหละครับ
หมดเวลาแล้วครับทิศเป้ต้องขออนุญาตลาไปก่อน